วันนี้นะคะข่าวเย็นไทยรัฐเริ่มต้นกันที่เหตุสลดเกิดขึ้นที่สมุทรปราการกันหน่อยนะคะ
เป็นเหตุแทงกันตายนะคะเรื่องราวเป็นมายังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
แต่เอาล่ะเบื้องต้นเนี่ยนะคะหลังจากที่ตำรวจในท้องที่ก็คือตำรวจโรงพักบางเสาธงสมุทรปราการเนี่ย
หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุแล้วก็ลงพื้นที่ไปเลยนะคะ ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุก็คือบริเวณปากทางเข้า นิคมบางกอกฟรีเทรดโซนนะคะ
นอกจากจะลงไปนี้แล้วไปประสานกับแพทย์แล้วก็มูลนิธิต่างๆไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
พอไปเนี่ยนะคะไปพบผู้ชายคนหนึ่งนอนหายใจรวยรินอยู่บริเวณปากทางเข้านิคมค่ะทราบชื่อต่อมาก็คือนายกรวีจำปารุณอายุสิบเก้าปีนะคะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปถึงเนี่ยไปพบสภาพคือนอนหงายอยู่กับพื้นถนน มีบาดแผลถูกของมีคม แทงเข้าไปที่บริเวณชายโครงข้างซ้ายหนึ่งแผล
นอนหายใจตอนนั้นเนี่ยคือหมดสติหายใจรวยรินอยู่กับพื้นนะคะ
ทีนี้อาสามูลนิธิเนี่ยเข้าไปให้การช่วยเหลือ ตอนแรกเนี่ยเข้าไปเนี่ยก็คือพยายามปั๊มหัวใจเพื่อยื้อชีวิต
วีเนี่ยเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
ตำรวจไปตรวจสอบนะคะจนกระทั่งทราบว่าคนก่อเหตุเนี่ย
ก็คือนายสุชาติอาจอุดมหรือว่าเบียร์อายุสามสิบเก้าปี
ก็คือมีนิสัยชายรักชายพูดง่ายคือเป็นกะเทยนะคะ
หลังก่อเหตุพยายามที่จะหลบหนี
แต่ถูกเจ้าหน้าที่แล้วก็รอปภของนิคมดังกล่าวเนี่ย
ไล่สกัดจับกลุ่มเอาไว้ได้
พร้อมของกลางก็คือมีดปลายแหลมยาวสักประมาณ สิบเก้า เซนติเมตรค่ะ
ตำรวจก็เลยควบคุมตัวไปสอบสวนต่อที่โรงพัก
ทีนี้เนี่ยคนก่อเหตุก็คือนายสุชาติเนี่ยนะคะ
ยอมรับสารภาพบอกว่าคือก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ตัวเองได้มีปากเสียงกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของบริษัท
ที่ตัวเองทำงานอยู่คือเขาทำงานที่เดียวกันนะคะ
ตัวเองมีปากเสียงกับรปภที่ทำงานที่เดียวกัน
ก่อนที่จะเลิกงานตนเองหูดีค่ะ
ได้ยินรอปภที่มีปากเสียงกับตัวเองเนี่ยนะคะ
โทรศัพท์เรียกพักพวกบอกว่าเดี๋ยวจะให้มาดักทำร้าย

เกรงว่าจะมีคนมาดักทำร้ายตามที่ได้ยินมา
ก็เลยพกมีดปลายแหลมติดตัวเอาไว้ด้วยเพื่อป้องกันตัว
และเมื่อมีคนขี่รถจักรยานยนต์มาถึงหน้าป้อมยามที่เกิดเหตุ
ปรากฏว่ามีชายวัยรุ่นสองคนนะคะขี่รถจักรยานยนต์มาปาดหน้า
ปาดหน้านายสุชาติเนี่ยคือลักษณะก็เป็นชายรักชายนะคะ
ปัดหน้านายสุชาติ แล้วลงจากรถเข้ามาทำร้าย
คือสุชาติเห็นบอกว่าท่าไม่ดีแล้ว
เลยตัดสินใจล้วงมีดที่ตัวเองเตรียมมาออกมาต่อสู้
แล้วก็แทงถูกนายกรวีผู้ตายไปหนึ่งครั้ง
ผู้ตายก็คือพยายามที่จะวิ่งหนีออกมา
แล้วก็ล้มลงที่บริเวณปากทางเข้านิคมและสุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะ
ส่วนพวกที่มากับผู้ตายเนี่ยก็วิ่งหลบหนีไปได้
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา
นายสุชาติก็คือฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา
และพกพาอาวุธมีดมาในที่ทางสาธารณะ

แล้วก็สุดท้ายตำรวจก็ควบคุมตัวนายสุชาติพร้อมกับของกลาง
ส่งให้พนักงานสอบสวนสพบางสาวทง
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ